เกิดเหตุการณ์เรื่องวุ่นของนักเรียนนักเลงอีกแล้วนะครับ
กลุ่มคนเจ็บเนี่ยเขาบอกว่าโดนไล่ฟันแล้วก็โดนไล่ยิงมา
มีคนเจ็บสามคนนะครับบางคนนี่คืออาการน่าเป็นห่วงทีเดียวแหละ
เหตุการณ์นี้ครับตำรวจสภบางปูที่สมุทรปราการรับแจ้งเหตุครับ
ว่านักเรียนไล่ทำร้ายกันแล้วก็มีรถล้มรถพังแน่
แล้วก็ยังมีคนเจ็บอีกสามคนด้วยนี่คือบริเวณจุดเกิดเหตุครับ
หน้าหอพักแห่งหนึ่งที่ซอยมังกรอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
รถกู้ชีพกู้ภัยมาถึงแล้ว มาช่วยเหลือเพราะว่ามีคนเจ็บสามคน
เป็นเยาวชนอายุสิบห้าปีครับมีแผลถลอกตามร่างกายซะส่วนใหญ่
แต่ว่าหนึ่งในสามเนี่ยแผลฉีกขาดที่ข้อศอกซ้ายด้วยอันนี้ก็อาจจะเจ็บหนักกว่าเพื่อนนะฮะ
โชคดีไม่มีใครตายนะแต่น่ากลัวนะครับไม่รู้ว่าเหตุการณ์จะจบแค่นี้หรือเปล่า
แล้วก็ไปเจอพวกอาวุธต่างที่ทิ้งเอาไว้ซ่อนเอาไว้
ไล่ดูกันหน่อยว่าเจออะไรบ้างในการตรวจสอบนอกจากเห็นคนเจ็บสามคนและปฐมพยาบาลแล้ว
เจอมอเตอร์ไซค์ครับสภาพเนี่ยมีร่องรอยถลอกรอบคันมีน้ำมันรั่วไหลเต็มพื้น
มอเตอร์ไซค์และคราบน้ำมันที่พื้น นอกจากนี้มีคราบเลือดด้วยครับ
ไม่ใช่แค่คราบน้ำมันห่างไปนิดนึงเนี่ยมีคราบเลือด
แล้วก็ไปเจอมีดทำครัวสองเล่ม ซ่อนอยู่ตรงมิเตอร์น้ำ นี่ฮะ
มีดปลายแหลมสองเล่มตรงจุดนี้แล้วสังเกตนะครับ
มีการใช้เทปพันสายไฟเอามาพันไว้บริเวณด้าม
แล้วนอกจากนั้นก็ทำเหมือนกับเป็นปลอกด้วย ซ่อนเอาไว้ตรงนี้สองเล่ม
โยนทิ้งเอาไว้ถัดไปอีกครับขยับไปอีกประมาณห้าสิบเมตร
เจอกระสุนปืนจุดสามแปดหนึ่งลูกตกอยู่ที่ฟุตบาท
นี่ครับตำรวจก็เก็บรวบรวมเป็นหลักฐานทั้งหมดนี่คือหลักฐานที่เจอ
วันนี้นักข่าวของเราคุณระวีการแก้ววิจิตรลงพื้นที่
จุดเกิดเหตุที่หน้าหอพักดังกล่าวนั้นก็ยังมีหยดเลือดคราบเลือดอยู่นะครับ
ซากความเสียหายยังหลงเหลืออยู่ ได้วงจรปิดมาด้วยครับมิ้นและคุณ
นี่คือหลักฐานเด็ด วงจรปิดช่วงก่อนเกิดเหตุ
มอเตอร์ไซค์ขี่ตามกันมาสามคันคันแรกเป็น
กลุ่มของคนเจ็บนะครับนั่นฮะแล้วก็มีกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยขับตามมา กล้องอีกมุมหนึ่งจับภาพรถกลุ่มคนเจ็บขี่มาแล้วมีมอเตอร์ไซค์อีกสองคันขี่ตามไล่หลังนี่คือกลุ่มคนเจ็บขี่มอเตอร์ไซค์นำมาก่อนเลยคันแรก
และใกล้ๆกันตามหลังมา
เนี่ยฮะทิ้งห่างกันไม่ไกลมีกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่ตามมานะครับ

จังหวะที่ทั้งสองฝ่ายไล่กัน
ก่อนที่รถมอเตอร์ไซค์ฝั่งคนเจ็บจะถูกเบียดจนล้ม

แล้วกลุ่มคนก่อเหตุจอดรถ
ลงไปช่วยเหรอ ไม่ใช่ครับลงไปทำร้าย อืม

ถ้าดูไม่ทันขอให้ดูอีกครั้งนี่ฮะฉลบล้มโดนเบียด
และกลุ่มคนก่อเหตุที่ขับตามมาเนี่ย คันที่เบียดจอดเลยไปข้างหน้า
และคันนี้จอดลงมาเสร็จปั๊บลงมาทำร้ายครับ

จากนั้นเด็กสามคนฝั่งคนเจ็บวิ่งหนีตายครับ
ขณะที่ฝั่งคนก่อเหตุนั้นเหมือนว่าจะมีกลุ่มเพื่อนขี่รถตามมาด้วย
นี่ฮะเห็นจังหวะนี้ไหม วิ่งไล่กันไปไล่กันมา ค่ะ
นี่ฮะเห็นไหมวิ่งแวบไปคนเจ็บวิ่งหนี
แล้วกลุ่มคนก่อเหตุก็วิ่งไล่แล้วมีมอเตอร์ไซค์ขับตามมา
ก่อนที่ทั้งหมดจะพากันเลี้ยวกลับไปทางเดิมครับ
เราสอบถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนที่นอนอยู่ในห้องเพราะว่าแถวนั้นใกล้กับหอพักใช่ไหมครับ
ได้ยินเสียงเสียงเหมือนปืนดังอยู่ไกลประมาณสองถึงสามนัด
แล้วก็ได้ยินเสียงโครมเหมือนรถล้ม
ก็เลยออกมาดูเห็นเด็กสามคนนั่งเจ็บกันอยู่ข้างทางหนึ่ง
ในสามเนี่ยอาการน่าเป็นห่วงกว่าเพื่อนเลยเจ็บหนักกว่าเพื่อน
ก็เลยถามเขาว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะไอ้หนู
เด็กๆบอกว่าโดนไล่ฟันโดนไล่ยิง มาครับ ลองฟังฮะ สิบ กว่าๆนะครับ เป็นวัยรุ่นทั้งนั้นเลย
เจ็บไหมก็คือก็เห็นเจ็บทั้งสามคนเพราะว่ารถเขาล้มมาฮะตรงนี้
อ่าสภาพเขาเป็นยังไงคนที่เจ็บหนัก ก็ถลอกปอกเปิกอะไรอย่างเงี้ยครับ
น่าใช่ไม่ไม่แน่ใจแต่เห็นเขาบอกว่าเขาโดนไล่ฟันมา
เขามีอาวุธไหมคะสามคนนั้น เราเห็นนะตอนนั้น ตอนที่ ไม่เห็นนะฮะไม่เห็นมีอาวุธ
นี่คือผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะครับในขณะที่หนึ่งในฝั่งคนเจ็บ
คนเจ็บมีสามคนส่วนใหญ่ก็อายุสิบห้าใช่ไหมครับคนนี้อายุน้อยกว่าเพื่อนเลยมั้ง
น้องผู้ชายคนนี้บอกว่าเขาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์โดยมีเพื่อนซ้อนท้ายอีกสองคน
เล่าให้ฟังว่าเขาไม่ได้รู้จักหรือว่าไปทะเลาะไปมีปัญหากับกลุ่มคนก่อเหตุมาก่อนด้วย
จำได้ว่าคืนนั้นหลังจากที่ขี่รถไปส่งเพื่อนที่บ้านขากลับก็วิ่งรถมาตามถนน
สวนกันกับฝั่งคนก่อเหตุแค่นั้นเลยรู้ตัวอีกทีก็อ้าว เขาขี่รถตามแล้วเหรอเนี่ย
แล้วก็โดนขี่เบียดจนรถล้มตอนนั้นไม่ทันตั้งตัวรถเนี่ยล้มถลายกลิ้งไปกับถนน
ตัวเขาเองก็บาดเจ็บกระดูกคางแตกนะครับแล้วโดนฟันที่แขนขวาด้วย
ส่วนเพื่อนเขาหัวแตกแล้ววิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
เท่าที่จำได้กลุ่มคนก่อเหตุเขาบอกว่ามากันหลายคนและสวมหมวกกันน็อกสีขาวบ้างสีดำบ้าง
ทรงคล้ายๆเด็กช่างเขาว่าแบบนี้นะฮะ แต่กลุ่มพวกเขาเองเนี่ยฝั่งคนเจ็บ
ไม่ใช่เด็กช่างนะเพราะว่าพวกเขาไม่ได้เรียนหนังสือแล้ว โอ้โห นี่อายุสิบสี่ สิบห้าเองนะ
หนังสือแล้วเหรอคะ โอ้น่าเสียดายจังเนี่ยทำไมล่ะเนี่ย หลังเกิดเหตุครับเขาบอกว่า
จากกลุ่มเพื่อนที่รู้ข่าวกันเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มเด็กชำนิหมายถึงว่าเด็กอีกหมู่บ้านหนึ่ง
เพราะว่าจำลักษณะรถได้นี่คือหนึ่งในคนเจ็บเล่าให้ฟังครับ
ผมเห็น พี ซี ครับผมจำ พี ซี พวกเขาได้ พี ซี นั่นหมายความว่าที่เราจำได้เนี่ยคือ เราเราแค่รู้จักชื่อกลุ่มแต่ไม่ได้มีปัญหากับใครอย่างนี้หรอ

อืมหลังจากนั้นเราก็เสียหลัก เสียหลัก

พอรถล้มปุ๊บเขาลงมาพูดอะไรไหมทำร้ายอะไรบ้าง
เขาล้มมาซ้ำผมต่อครับฟันเนี่ยครับ
ก็โดนฟันที่แขน

เพื่อนคนอื่นหัวแตกครับแล้วก็ ชี้นิ้วหักครับนิ้วก้อย
เจ็บกันทุกคนเลยครับส่วนทางคดีตำรวจบอกว่าฝั่งผู้ก่อเหตุนั้นให้การว่าฝั่งตัวเองนั้นพกมีดมาสองเล่มแต่มีดยังไม่ได้ถูกใช้
ส่วนบาดแผลที่ฝั่งคนเจ็บได้รับนั้นเกิดจากรถล้มไม่ได้ว่าถูกยิงหรือว่าถูกฟันตามที่ฝั่งคนเจ็บกล่าวอ้าง
อันนี้คือที่ตำรวจบอกนะว่ากลุ่ม คนก่อเหตุให้ข้อมูลแบบนี้ ค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุและบริเวณใกล้เคียงครับ
เพื่อไล่ดูเส้นทางที่ผู้ก่อเหตุใช้หลบหนีแล้วก็จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด
ว่าทำไมต้องมาไล่ตามกัน ขี่รถมาเบียดจนรถล้ม
ล่าสุดครับนี่คือหลักฐานเด็ดที่เราได้มาเพิ่มเมื่อกี้นี้ร้อนเลยฮะ
วงจรปิดมุมนี้จะเห็นว่ากลุ่มมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยขี่กันมาสองคัน
แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอย จากนั้นมีอีกคันหนึ่งขี่มาทางมุมซ้ายแล้วเลี้ยวตามเข้าไปครับ
ลองดูนะฮะ หมวกกันน็อกขาวคนนั่งข้างหลังนะ
อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่น่าจะไปตรงกันกับที่ฝั่งของคนเจ็บบอกหรือเปล่าว่า
ฝั่งคนก่อเหตุมีทั้งหมวกกันน็อกสีดำบ้างสีขาวบ้าง
จากนั้นไม่กี่นาทีจู่กลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ตามกันมาเป็นขบวนเลยครับ
และต่อเนื่องมุมเดิมห่างกันไปสองนาทีได้จะเห็นมอเตอร์ไซค์กลุ่มเดิมขี่วนกลับมาทางเดิม
เห็นรถไหมขวักไขวเลยเยอะเลยครับ และขี่ตามกันมาติดติด
คนที่สวมหมวกกันน็อกสีขาวเนี่ย นับนับดูแล้วอยู่ที่ประมาณคันที่ หก
นี่นะฮะเมื่อกี้ที่ลองนับดูนะทีมงานช่วยนับมาด้วย ค่ะ

ดังนั้นนี่คืออีกหนึ่งหลักฐานสำคัญที่ตำรวจจะใช้ยืนยันตัวตน
แล้วก็เร่งตามตัวกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มาสอบ
คำเพิ่มเติมและอาจจะต้องขยายผลนะฮะ

และต้นสายปลายเหตุแท้จริงแล้วเกิดจากอะไร
เป็นนักเรียนอย่าเป็นนักเลงเลยครับ
แล้วก็น่าเสียดายโอกาสของน้อง สิบสี่ สิบห้า ที่ไม่ได้เรียนนะ
ถ้ามีโอกาสอยากให้เข้าระบบการศึกษาอยากให้กลับมาเรียนอีกครั้งนะ